วันที่ สองถึงสี่ ธันวาคมนี้ที่เมืองพัทยานะครับ
ซึ่งรายการนี้นะครับนักเจสกีไทยก็หวังจะครอบครองถ้วยเกียรติยศ
รวมถึงคุณนาคอนศิลาชัยพิธีกรชื่อดังนะครับ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณ
ได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
ภาพการแข่งขันเจตสกีที่สนุกตื่นเต้นเร้าใจกำลังจะกลับมาอีกครั้ง
ถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ถือเป็นถ้วยรางวัลอันศักดิ์สิทธิ์ที่เหล่าบรรดานักเจสกีไทยทวินหา
และอาจเป็นครั้งสุดท้ายที่มีโอกาสได้สัมผัสถ้วยรางวัลอันทรงเกียรตินี้
ที่เลคาวาซูของสหรัฐนะครับ
แต่ว่าถ้ามองความน่า น่าเชื่อถือหรือว่าความยิ่งใหญ่ของการแข่งขัน

ของเรามันดู ดูน่าจะขลัง

กว่าถ้าถ้าถ้าคุณดูแข่งกีฬาในต่างประเทศ
เวลาเขาแจกรางวัลหรือหรือหรือถ้ามอบเหรียญเนี่ย
บางทีบางคนใส่แต่กางเกงครึ่งท่อนมายืน
แจกก็มีใช่ไหมฮะใส่เสื้อรัดๆก็มี

ของเราต้องไปถวายคำนับ
รับถ้วยพระราชทานด้วยตัวเองนะครับ
เราจะตั้งไว้ต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์
แต่หากพูดถึงความตั้งใจของนักกีฬา
ที่จะคว้าถ้วยพระราชทานในรายการนี้
หนึ่งในนั้นคงจะต้องมีชื่อของเปิ้ลนาคอนศิลาชัย
พิธีกรอารมณ์ดีอย่างแน่นอน

ถึงขนาดทุ่มทุนซื้อเจสสกีลำใหม่มูลค่านับล้าน
เพื่อหวังจะพิชิตถ้วยพระราชทานจากการแข่งขันครั้งนี้
เราเตรียมงานนี้มา ประมาณสามเดือนแล้ว
สำหรับการแข่งขันในครั้งนี้

ก็เป็นเรือลำที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมาใหม่เลย
ไว้สำหรับแข่งใน วันที่จะถึงนี้ฮะ
เป้าหมายสูงสุดก็คือต้องได้แชมป์เอ่อ
ถ้วยพระราชทานของรัชกาลที่เก้า

ซึ่งถือว่าเป็นความที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว
ตั้งแต่แข่งเจสสกีมา ยี่สิบ กว่าปีนะฮะถ้าถ้า

นี่เรียกว่า มันที่สุดของโลกแล้วมัน

ขณะที่อีกหนึ่งหนุ่มนักเจสกีวัย ยี่สิบสอง ปี
ดีกรีทีมชาติไทยขวัญใจสาว
อย่างเพชรเฉลิมพฤษวิริยพันธ์

หวังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับตัวเอง
โดยการคว้าถ้วยพระราชทานในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ครองให้ได้สักครั้งในชีวิต
โอกาสที่ผมจะชนะมันอาจจะมีน้อยก็จริงครับ
แต่ผมว่าโอกาสอันน้อยนิดตรงเนี้ยมันก็คือโอกาสอะฮะ
มันก็ยังมีโอกาสที่ให้เราสู้
ให้เรา ลองพิสูจน์ตัวเองดูครับ

ใครจะไปถึงฝั่งฝันกับครั้งสุดท้าย
ชิงถ้วยพระราชทานในหลวงราชการที่เก้า
ชูศักดิ์วงทองดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน